คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้แถวมาบุญคลองนี่โอ้โหรถติดเลยอะ อืม
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีแบบคนมาลงถนนแบบเต็มไปหมด
เกิดขบวนอะไรเหรอเป็นเด็กอุเทรนถวายค่ะ
สี่ร้อยกว่าคนมารวมตัวกัน ไม่ได้จะตีกัน ตีกันเหรอ
แค่จะมาแสดงจุดยืนว่าไม่เอาแล้วเรียนออนไลน์มันไม่รู้เรื่อง
อยากไปโรงเรียน อยากไปสถาบันเดี๋ยวดูกันหน่อยไหมว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นเป็นยังไงคะ
แล้วก็ลงถนนกันแบบนี้ค่ะสี่ร้อยกว่าคนอะ ครับ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ตเลนไหนที่รถจะไปได้อะ

แล้วถ้าปิดถนนแบบนี้นะน่าจะติดถึงพญาไทย

เพราะว่าน้องอุเทรนถวาย
นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล

เขามารวมตัวกันตรงหน้ามาบุญครองตรงสี่แยกประทุมวันนี่แหละ

แล้วก็ถือป้ายประท้วงผู้บริหาร

ได้ไหมเรียนออนไลน์ไม่เอาแล้ว

ใช่ค่ะอยากเรียนออนไซต์รักสถาบัน

กลัวเรียนไม่รู้เรื่องรักการเรียน
ใช่ทีนี้แหละก็มีตำรวจจากสนปทุมวัน
เจ้าของพื้นที่มาดูแลความเรียบร้อย
แล้วก็มีการประสานให้ตัวแทนเข้าไปคุยกับทางผู้บริหารด้วย
นี่ดูสิเนี่ยทำไมไม่ได้เรียนในสถาบันครับ
แต่ป้ายเขาก็ไม่ได้มีคำหยาบคายนะ

บอกว่าที่มาประท้วงอยากให้ปีหนึ่ง

เพราะว่าเรียนออนไลน์เนี่ยจริง
พอน้องเขาต้องเรียนภาคปฏิบัติก็จะไม่เข้าใจ

ค่าเทอมที่จ่ายไปเนี่ยเทอมนึงน่ะเก้าพันถึงหมื่นห้า
ดังนั้นมันเวลาที่ไปเรียนออนไลน์
มันไม่ได้ลดค่าเทอมตรงนี้ลงไง

ไอ้สองเหตุผลแรกนี้ฟังได้

ถ้าต้องเรียนปฏิบัติแล้วจะปฏิบัติยังไงล่ะออนไลน์ เอออะสอง เออ

แล้วเรียนอุเทรนถวายในบางวิชา
มันต้องใช้การแบบใช้มือสัมผัสโดยตรง
จู่จะไปเรียนออนไลน์เขาอาจจะไม่รู้เรื่องเอา
แต่ต่อมาคุณผู้ชมผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองภูลทาสีเพชรครับ
คณะบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยต้องมาเจรจาเลยนะ
ท่านมาเจรจากับตัวแทนนักศึกษาครับแล้วท่านก็ชี้แจงว่า
มันมีสาเหตุที่สถาบันต้องให้เรียนออนไลน์

ห่วงความปลอดภัยของนักศึกษาครับ
แต่ถ้าใครนะถ้าใครต้องการจะเข้ามาเรียนนี่
คณะบดีท่านบอกก็ทำเรื่องเข้ามาได้
แต่ยังต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของสถาบัน

อืม

สุขคือใครอะ

นักศึกษาเองเขาก็พยายามจะชี้แจงกับทางฝั่งสถาบัน
เห็นน้องเขาก็บอกโตแล้วโตแล้วเขาอายุมากกันแล้ว
ค่ะทีนี้พอพยายามคุยกันก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วนะ
สุดท้ายทางสถาบันเองเขายกเลิก
ยกเลิกคำสั่งนะแล้วก็ให้ปีหนึ่งเนี่ย
ที่คือเขาบอกว่าให้เด็กปีหนึ่งที่เรียนออนไลน์เนี่ยได้ได้มาเรียน
ได้มาเรียนเหมือนกับปีอื่น ครับ
แล้วหลังจากนั้นกลุ่มนักศึกษาเองเขาก็เลยหยุดกิจกรรม

เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็ถือว่าจบลงได้ด้วยดีนะคะ
แต่ดูแล้วก็เป็นการประท้วงแบบสงบนะ
ไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงอะไรครับ